ทุกผู้ชมครับมีวัยรุ่นที่ชายภูมิห้าวกันเหลือเกิน
งานบุญนะฮะงานบุญใหญ่ของพื้นที่เขาด้วย
วิ่งไล่ทำร้ายกันแบบทั่วงานนะฮะสุดท้ายเนี่ยมีปืนมานะ

แล้วมีเด็กชายเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนหนึ่งถูกปืนยิงใส่เข้าไปเนี่ย
กระสุนเข้าปากเลยนะฮะตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่ครับ
นี่มีชาวบ้านแถวนั้นนะฮะอยู่ข้างบนนี้ฮะ
เห็นเหตุการณ์ก็ถ่ายคลิปเอาไว้พอดีนะครับกลุ่มวัยรุ่น

แล้วมีเสียงดังคล้ายปืนดังขึ้นด้วยนะฮะ
จากนั้นก็มีเสียงวิทยุแจ้ง

ซึ่งมาตรวจสอบภายหลังเนี่ยพบว่ามีคนถูกยิงจริงนะครับ
เป็นวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีนะฮะ

ตอนนั้นคนเจ็บเนี่ยนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนอยู่แถวหน้าบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับจุดจัดงานบุญกระทูบนะฮะ

งานบุญกระทู้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ

ทุกผู้ชมครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะอ่า
นี่ฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปนะนี่คือวงจรปิดนะครับจะเห็นกลุ่ม
ของใกล้จุดเกิดเหตุนะครับบอกว่างานบุญกระทูบประจำปี สองพันห้า
ของพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิเนี่ยนะฮะ เปิดงานจัดงานกันเนี่ย
ระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ แต่เพิ่งมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ย
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ค่ะ วันแรกมันก็เล่นกันเลย
เปิดได้ไม่นานฮะกลุ่มวัยรุ่นก็ไล่ตีกันไล่ทำร้ายกัน
แล้วพี่เขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นคนยิง
เนื่องจากมันมีเยอะเหลือเกิน แล้วก่อนหน้าที่จะมีวันเปิดงานกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้
ยกพวกมาตีกันทุกวัน วันก่อนก็มีวัยรุ่นคนหนึ่ง
ยืนอยู่คนเดียวถูกรุมทำร้ายจนสลบมาแล้ว
เมื่อวานจะมีเสียงปืนกันตรงนู้นบางทีก็มีเสียงระเบิดอยู่ตรงช่วงช่วงจะไปปั๊มปตท เขาจะมาดักกันตรงนี้แหละวัยรุ่นจะมาดักกันตรงนี้ สามวัน
ตีกันทุกวันเลย ก็ ก่อนก่อนคอนเสิร์ตก็จะมีมีกันกระทบกระทั่งกันบ้างแหละแต่บ้างเฉพาะ
ส่วนน้องที่บาดเจ็บเนี่ยกระสุนปืน
เข้าปากพอดีสาหัสอยู่นี่นะฮะคือทางคุณแม่บอกไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ
ค่ะไม่ได้อยู่กลุ่มไหนเลยนะที่วิ่งไล่ไล่กันเนี่ยนะฮะ
นี่คุณแม่นะฮะบอกก่อนเกิดเหตุลูกชายนั่งอยู่หน้าบ้าน
นั่งอยู่กับเพื่อน แล้วก็มีคนเนี่ยมาโยนประทัดเนี่ยใส่หน้าบ้าน
ลูกก็วิ่งออกไปดูแล้วก็เจอกลุ่มพวกเนี้ยพวกวัยรุ่นเนี่ย
วิ่งไล่กันขี่รถไล่กันแล้วมีคนเนี่ยใช้ปืนยิงใส่ลูกชาย
กระสุนนี่เข้าปากพอดี กระสุนยังไม่ทะลุนะฮะ
ค้างอยู่ที่คอฮะ นี่ต้อง รอการผ่าตัดนะครับ
ลูกก็ล้มฟุบลงที่หน้าบ้าน ญาติญาติก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
อาการยังสาหัสอยู่โรงพยาบาล พี่สาวยืนยันว่าน้องชายไม่เกี่ยวข้องจริง
นะฮะเพราะน้องชายไม่ได้ไปเที่ยวงานบุญกระทูบอะไรเลย
ไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยคือไปเห็นน้องเนี่ย
ระเบิดปิงปองอะไรกันปุ้งน้องก็มาดูมันยิงใส่เลยฮะ ถามหมู่น้องแล้วน้องบอกว่าบ่เคยเห็นหน้าบ่เคยรู้จักกันแค่เขาขี่รถผ่านมา แล้วเขาก็เฮ็ดเลยค่ะ ก็คือมาจุดประทัดก่อน แมนเขาโยนใน คล้ายๆระเบิดกระแทกอะค่ะ ที่วัยรุ่นมา เล่นกันนะคะนั่นแหละค่ะ แล้วก็ค่อยกลับมานี่
ที่อยู่ในงาน บ่แน่ใจคือกันค่ะว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันบ่หรือเขามีเรื่องมาแต่ใดแต่ว่ากลุ่มน้องนี่คือ น้องหนูนี่คือบ่ได้ไปมีเรื่องกับผู้ใดเลยค่ะอยู่แค่บ้านซื่อ แม่นค่ะ ก็มายิงอยู่หน้าบ้านเลย ตอนนี้สภ.หนองบัวแดงกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากคลิปแล้วก็กล้องวงจรปิดต่างๆอยู่นะครับ เพื่อจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใครเลยนะฮะ แล้วใครยิงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย